ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้หน่อย
ที่ตรังเนี่ยเขามีการแข่งขัน กระพังสุรินโรดเรสซิ่งหกห้า

สวนสาธารณะสระกระพังในพื้นที่อะเขาอนุญาตให้จัดแข่งมอเตอร์ไซค์กัน
เมื่อวานเนี้ยวันที่สองเกิดเหตุขึ้นนะครับ
เพราะว่ารถที่แข่งกันเนี่ยแห่โค้งหลุดโค้งแล้วไปชนชาวบ้านที่เขามุ่งดูกันอยู่
เด็กตายไปคนหนึ่งนะอีกคนนึงตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะฮะ

มีหลายมุมตรงเนี้ยนี่ฮะพุ่งสไลด์ถลายเข้าไปนู่นฮะ
หมู่คนดูอยู่ริมถนนค่ะอ่าขอดูอีกมุมหนึ่งได้ไหมฮะ
ที่จะเห็นมุมที่แหกโค้งเข้าไป นี่จังหวะตรงนี้นะฮะจะเห็นว่า
ตรงนั้นเต็มเลย ถูกต้องคือคนที่เขาจัดงานเนี่ยคุณ
แต่จัดแบบนี้มันก็ต้องมีความปลอดภัยหรือเปล่า
เว้นระยะพื้นที่คนยืนดูอะไรแบบนี้ค่ะ
คำถามเนี่ยมีไปถึงผู้อนุญาตเลยด้วยซ้ำ

ถนนของสวนสาธารณะในพื้นที่

แล้วคนยืนดูคือชิดขอบทางเท้าเลยอะพี่อุ๋ย
ถนนแล้วมันก็นี่เลย คือถ้าเกิด หลุดโค้งหลุดทางมาตรงไหนก็ชนคนอะ ค่ะ
คนด้านหน้าต่อให้หลบทันคนข้างหลังก็หลบไม่ทันหรอกฮะ
เพราะเขาไม่เห็นดูดูมุมนี้นะ
เนี่ยล้มกันตลอด แล้วคนก็อยู่แค่นี้เอง

ส่วนเหตุการณ์เมื่อวานเนี้ยที่ท่านดูตอนแรกนั่นคือเหตุที่รุนแรงที่สุดนะฮะ
รถจักรยานยนต์คันหนึ่งตีโค้งมาแล้วเสียหลักถลายออกไปเลยนะฮะ
ไปชนคนดูที่อยู่บนถนนบนฟุตบาทนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอะไรอยู่แล้ว
บังก้งบังเกอร์ก็ไม่มี
นี่ฮะเหตุการณ์นี้คนเจ็บเจ็ดคนนะครับเสียชีวิตไปหนึ่งนะฮะ
ที่เสียชีวิตเนี่ยน้องเพิ่งอายุสิบหกปีชื่อน้องมณฑลชูยัง
ส่วนคนขี่รถคันที่พุ่งถลายเข้าไปชนคนเนี่ย
ชื่อนายนัฐกิจจริงจิตอายุยี่สิบตอนนี้อาการก็ยังสาหัส
และมีเด็กชายวัยสองขวบอีกคนนึงชื่อน้องบุญยฤทธิ
ตอนนี้กระโหลกศีรษะร้าวอาการยังโคม่า ไม่รวมกับแขนขาหักกระดูกแตก
น้องอายุสองขวบไม่ได้มาดูนะฮะ เป็นหลานเจ้าของบ้านที่อยู่ริมถนนตรงนั้นพอดี ค่ะ
โชคร้ายมากทุกผู้ชมครับเจ้าของบ้านหลังที่รถพุ่งถลายเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ชื่อคุณเพชรัตน์นะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เห็นแล้วเขาแข่งรถกัน
มีคันหนึ่งเสียหลักมาตั้งแต่จุดออกตัวไปเกี่ยวกับรถคันอื่นแล้วพุ่งเข้ามาเลย
โดนคนดูที่อยู่บนฟุตบาท คนขี่นี่ก็ศีรษะกระแทกฟุตบาท
ส่วนเด็กวัยสิบหกปีที่เสียชีวิตเขาเดินอยู่กับกลุ่มคนเจ็บแถวนั้นนั่นแหละ

พี่ล็อก เดี๋ยวล็อกไอ้คนเจ็บนี้ไว้นะเดี๋ยวทำ
มันเสียหลักมาตั้งแต่ตรงที่ว่าสตาร์ทรถมันเกี่ยวกัน
จังหวะหน้าหัวมันฟาดอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเปิดหมวกกันน็อกปุ๊บก็เลือดไหลไปหมดตอนนี้

ตอนแรกเรานึกว่ามันไม่รอดเลยแต่นี่มันรู้สึกตัวเขา

นั่นอยู่แต่คือพอรถมันมาเอาไม่ทันแล้ว
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับที่จังหวัดตรังนะฮะหน้าบ้านหลังเกิดเหตุนะ
มันมีวางครบทุกพื้นที่ของจุดที่ทำให้ที่มีการแข่งขันหรือเปล่านะฮะ
ถนนที่ใช้แข่งรถก็คือถนนรอบสวนสาธารณะสะกระพังสุรินนะครับ
ในพื้นที่เทศบาลเมืองตรังนะฮะเป็นถนนลาดยางสองเลนโค้งเยอะด้วย
ระหว่างทางก็เนี่ยฮะ จะมีพวกจุดวางต่างมีจุดแข่งที่เป็น รอบบึงน้ำก็มี
ที่ท่านเห็นแบบจังหวะล้มกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ฮะ
เขาก็จะเวียนวนอยู่แถวเนี้ยนะครับระยะทางบนถนนเนี่ย
เวียนกันสักประมาณหกร้อยเมตรนี่ก่อนจะเลี้ยวเข้าสู่สวนสาธารณะ
แล้วก็เข้าเส้นชัยคือรวมแล้วเนี่ยต้องขี่วนกันเนี่ย
ประมาณกิโลเมตรครึ่ง โอ้โหจังหวะตรงนี้ก็น่ากลัวนะ ค่ะ
ไหมคนยืนอยู่เห็นไหมนี่ฮะมีเพื่อนของคนเจ็บนะฮะ
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับเพื่อนของคนขี่อะนะ
บอกว่าเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
รุ่นที่เกิดปัญหาเป็นรุ่นมืออาชีพนะ นัฐกิจนักแข่งที่ว่าแหกโค้งแล้วไปชนชาวบ้านเนี่ย
ซึ่งตัวเขาก็เจ็บเนี่ยเพื่อนบอกว่าความจริงเนี่ยเขาเป็นรุ่นมือสมัครเล่น
ไม่เคยขี่แข่งรุ่นมืออาชีพแต่เขาขอขี่ขอลงแข่งรุ่นมืออาชีพ
มันอาจจะแบบโหดกว่าโค้งกว่าหรืออะไรกว่าหรือยังไงก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าคุณบอลเนี่ยเขาบอกผมก็เตือนแล้วนะบอกนัฐกิจ
จะลงรุ่นมืออาชีพเนี่ยคือระวังนะเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วเขาสังเกตแล้วว่าตอนที่ขี่ออกไปเนี่ยคนเจ็บเนี่ยโดนน็อกรอบไปแล้ว
แล้วโดนแซงจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็มีการเบียดกัน
แล้วรถก็เสียหลักพุ่งไปชนคนดู
จริงๆผมว่ามันมาจากตัวรถ กับ ความสามารถ ครับไม่ไม่ได้โทษกลุ่มนำเลยไม่ได้เกี่ยวเลยว่าว่าว่าเขาจะแกล้งหรือจะชนอะไรไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยผมว่ามันมาเรื่องของการบังลายกันเรื่องของ ความต่างชั้นมากกว่าความว่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะ พลาดได้ครับ แก็อาจทำให้เขาพลาดได้ จากความสามารถที่อาจจะ อาจจะแตกต่างกันพอสมควร ตกต่างกันเยอะ ใช่แตกต่างกันเยอะครับ ณัฐกิจนักแข่งที่บาดเจ็บ
ตอนนี้อาการสมองบวมนะฮะ แล้วก็เริ่มตอบสนองได้บ้างแล้วนะครับ
แต่ก็ยังต้องอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับที่วัดควนสวรรค์ที่อำเภอนายงนะฮะ
นี่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องปลานะฮะน้องปลาชื่อจริงชื่อมณฑลชูยังอายุสิบหกปี
ที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้แม่บอกทำใจไม่ได้เลยครับ
ลูกชายบอกขอมาดูจักรยานยนต์หน่อยลูกชอบจักรยานยนต์
ขอมาดูหน่อยแม่มาได้แค่ชั่วโมงเดียวเกิดเหตุขึ้นเลย
แต่น้องเขาน่าจะเสียน่าจะเสียตอนที่โดนชนแล้ว
เพราะว่าต้องปั๊มหัวใจตอนที่โดนจนเพราะว่า ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า
รถมันนั้น แบบว่าผู้ขับนะ หลุดออกจากรถ
แล้วรถนั้นกระเด็นเข้าหาน้องเต็มเพราะว่า ช่วงที่หมอทำการผ่าตัด
ช่วงนี้คือของน้องฉันเละหมด สมองกระทบกระเทือน
แน่นอนว่าคำถามที่มีมายังผู้จัดงานนะครับ
หกห้า นะฮะทางคุณถนอมพงศ์หลีกภัยรองนายกเทศมนตรีนครตรัง
บอกว่าทางเทศบาลไม่ได้เป็นคนจัดงานนะคุณเขมสอน
เทศบาลเป็นแค่เจ้าของพื้นที่ ก่อนจัดงานมีผู้จัดการแข่งขันเนี่ย
เขามา ขออนุญาตแล้วก็ทำหนังสือแจ้งมายังเทศบาลให้รับทราบ
ตอนนั้นก็ได้แจ้งผู้จัดงานไปแล้วว่าให้เตรียมล้อยางเตรียมบังเกอร์
เพื่อป้องกันคนดูเนี่ยป้องกันความปลอดภัยอันตรายต่างเนี่ยเอาไว้ให้เรียบร้อย
วันแข่งจริงไม่รู้ว่าล้อยางเนี่ยมันหายไปไหนหมด
เดี๋ยวต้องไปสอบไปไปสืบหาข้อเท็จจริง ไม่มีจริงนะ
ไม่มีเลย ก็ตามภาพที่เราเห็นนะนะ เห็นไหม
เมื่อกี้คุณเนติชาวที่ลงพื้นที่ไปยังเห็นล้อยางกับกลวยสีส้มเต็มเลย
แล้วมันทำไมตอนเวลาแข่งจริงมันไม่มี

นี่ค่ะคือทาง รองนายกเทศมนตรีนครตรังคุณถนอมพงศ์บอก
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ตอนนี้ก็ประสานเพื่อให้ความช่วยเหลือไปยัง
ครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ทางคนเจ็บแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องที่มีสอทอคนหนึ่งพยายามไปห้ามไม่ให้สื่อมวลชนเข้ามาทำข่าวเนี่ย
ก็ทราบเรื่องแล้วบอกว่าเป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมเดี๋ยวจะตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการให้
พันธุ์ตำรวจเอกเชื้อชาติยาวดำ
ท่านบอกว่าผู้จัดงานตอนนี้ตำรวจได้เรียกมาให้ข้อมูลแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกพยานแล้วก็คนที่บาดเจ็บ
ที่สามารถมาให้การได้มาให้การต่อไป
แล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปสำหรับผู้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ค่ะ คนจัดงาน
ก็ส่วนหนึ่งแต่คนอนุญาตก็อีกส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ ชมส่งข้อความมาถามเยอะมากว่าก็แล้วอนุญาตไปได้ยังไงสถานที่มันไม่ได้เหมาะสมเลยจริงๆ ใช่ คือแหมพูดตรงนะคืออนุญาตแล้วไม่ใช่ว่าอนุญาตแล้วจบด้วยนะ

คนจัดคนอนุญาตแล้วสถานที่ล่ะมันยังไงคือมันหูหลายภาคส่วนมาก